บางท่านเนี่ยเวลาที่เราไปรับประทานอาหารบางทีอาจจะเคยเจอคนที่เดินเข้ามาในร้านแล้วก็เอาซองวางไว้ให้
บอกมีงานบุญงานกระถิ่นร่วมทำบุญหน่อยและหลังจากนั้นเขาก็จะเดินหายไปแล้วกลับมาเก็บซอง
ทีนี้เขาบอกว่ามีมีเกิดขึ้นอีกแล้วที่ร้านอาหารแต่คนที่เอาซองมาให้อยู่ในผ้าเหลือง
ก็เลยมีการตั้งคำถามว่านี่พระจริงหรือเปล่าดูคลิปค่ะ
นี่เป็นช่วงที่พระรูปนี้เดินเข้ามาเก็บซองที่แจกไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ

คนที่ถ่ายเขาบอกว่าตอนที่มาแจกเนี่ยไม่ได้ถ่ายเอาไว้ตั้งตัวไม่ทัน
โดยเจ้าของคลิปเขาบอกนะคะบอกว่าแวะทานข้าวที่ร้านแถวกรปภึก
มีพระมายื่นซองทำบุญให้ถึงในร้านไม่ทราบปกติพระทำแบบนี้ได้ใช่หรือไม่
ชาวเน็ตสงสัยค่ะวิพากษ์วิจารณ์กันต่อเลยพระทำแบบนี้ผิดข้อห้ามหรือเปล่า
และเป็นพระจริงหรือเปล่าพระปลอมหรือเปล่า
อยากให้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันตรวจสอบ
เพราะว่าภาพลักษณ์ที่เกิดภาพลักษณ์ที่เสื่อมเสียให้กับพระพุทธศาสนานะคะ
เนื่องจากมหาเถรสมาคมเคยมีคำสั่งเรื่องควบคุมการเรียรัยพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าข้อห้า
ระบุว่าห้ามไม่ให้วัดหรือพระภิกษุสามเณรทำการเรียรัย
หรือมอบหมายหรือยินยอมให้ผู้อื่นทำการเรียรัยทั้งโดยตรงและโดยทางอ้อม
เพื่อประโยชน์แก่วัดและพระศาสนาหรือเพื่อประโยชน์อย่างอื่นใด
แต่ในกรณีที่กำหนดไว้ในคำสั่งมหาเถระสมาคม
ทีนี้มีข้อหกด้วยค่ะข้อหกความว่าแบบนี้นะคะ
ในกรณีที่มีการบำเพ็ญกุศลในวัดซึ่งเป็นการประจำปีหรืองานพิเศษ
ถ้าจะมีการเรียรัยการโฆษณาเรียรัยหรือการรับเงินรับทรัพย์สินจากการเรียรัยให้กระทำได้เฉพาะในบริเวณวัด
ห้ามให้ทำนอกบริเวณวัด พระจริงหรือไม่จริงเรายังไม่ทราบ
เดี๋ยวให้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตรวจสอบ
แต่ถ้าเป็นพระจริงกรณีนี้ไปทำนอกวัดทำแบบนี้ทำไม่ได้ค่ะ